สำหรับในวันนี้นะครับก็เดินทางกลับมาแล้วครับ
สำหรับฮีโร่ทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยครับ
หลังจากสามารถทวงบลังเจ้าเหรียญทองกลับมาสู่ประเทศไทยได้
วันนี้เดินทางกลับมาถึงไทยพร้อมกับบรรยากาศการต้อนรับที่อบอุ่นครับ
วันนี้นะครับนายจุตินันพิรมพักดีประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยครับ
ได้เดินทางไปต้อนรับคณะนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทย
ที่เดินทางกลับมาจากการแข่งขันอาเซียนพาราเกมที่แข่งขันกันที่ประเทศสิงคโปร์
ซึ่งนักกีฬาชุดนี้ครับสร้างผลงานรวมทั้งหมด เก้าสิบห้า เหรียญทองนะครับ
เจ็ดสิบหก เหรียญเงินและ เจ็ดสิบเก้า เหรียญทองแดงก็ครองอันดับที่หนึ่งของอาเซียนได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยกล่าวว่าผลงานนี้ครับเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ในการที่จะพัฒนานักกีฬาดาวรุ่งขึ้นมาเสริมทีม
และจะเห็นได้ว่ามีนักกีฬาดาวรุ่งหลายคนนะครับที่อายุยังน้อยสามารถทำเหรียญรางวัล
และทำลายสถิติได้อย่างมากมายครับ
อาจจะต้องฝากไปถึงภาครัฐนะครับที่ดูแลกีฬาเราทั้งหมดเนี่ย
การแข่งขันกีฬาคนพิการมันเป็นระดับนานาชาติไปแล้ว
น่าจะได้ความเสมอภาคกับกีฬาทั่วไปนะครับโดยเฉพาะเรื่องเงินรางวัลอะไรพวกนี้ก็
ต้องขอตอกย้ำอันนี้ ขณะที่พลตรีโอสถภาวิไลเลขาธิการคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยว่า
แผนงานต่อจากนี้คือการเตรียมทัพนักกีฬาพาราลิมปิกเกม สองพัน
ที่จะแข่งขันระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบแปด กันยายนปีหน้า
ที่เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล
โดยขณะนี้ครับมีนักกีฬาไทยที่ผ่านการคัดเลือกไปแข่งขันแล้ว
สิบหก คนจาก แปด ชนิดกีฬาและสมาคมครับ
เป้าที่จะได้โคต้านักกีฬาไปแข่งขันรวมทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คน
ถือว่าเป็นงานหนักที่จะต้องวางแผนอย่างรัฐกลุ่มต่อไป
โดยกีฬาที่เป็นความหวังที่จะคว้าเหรียญรางวัลในรายการนี้ก็ประกอบไปด้วย